คุณผู้ชมคะมีพลเมืองดีค่ะไปบอกกับตำรวจ
ว่าเห็นพระหลายรูปเลยไปตั้งเพลิงพักอะไรกันอยู่ในป่า

คืออยากจะให้ไปตรวจสอบเลยว่าหนึ่งใช่พระจริงหรือเปล่า

เพราะว่าพลเมืองดีที่ไปแจ้งบอกว่าพระเหล่านี้เหมือนกับมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปก็มีบางส่วนที่วิ่งหนีขออภัยนะคะคือจีวอนปลิวอะคือหนีเลย
ก็ต้องแบ่งเป็นสองเรื่องคือหนึ่งพระจริงไหมสองมาจากไหนนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นป่ารกร้างเป็นร้อยไร่เลยนะคะ
เป็นทางคู่ขนานก่อนเข้าสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการก็ไปตรวจสอบนะคะเป็นป่ารกทึบค่ะต้องเดินเข้าไปแล้วทางก็แคบด้วยเข้าไปห้าร้อยเมตรอ่ะก็เจอเป็นเพลิงพักนะคะเป็นเหมือนเพลิงพักชั่วคราวมีเต็นต์สีฟ้าฟ้ามีพระสงฆ์อยู่ในเต็นต์แปดรูปค่ะพอเห็นตำรวจก็วิ่งหนีกันด้วยนะคะบางรูปก็วิ่งหนีลงน้ำแบบไม่คิดชีวิตก็มีนะคะ

ไกลจากบ้านเรือนประชาชนจะได้ไม่มีใครเห็นอยู่กันมาเป็นเดือนค่ะเดือนกว่าแล้วนะคะตอนเช้าก็ออกไปบินทบาทแถวบางพลีตลาดบางฉลงและพื้นที่โดยรอบพอบินทบาทได้อะไรมาโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเงินสดเนี่ยค่ะจะส่งกลับบ้านให้ญาติโยมที่บ้านได้ใช้จ่ายที่กัมพูชามาหาเงินว่างั้นเถอะดังนั้นถามว่าใช่พระจริงไหมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพระทุกรูปมีบ
ศาลในการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่มีพาสปอร์ตค่ะก็คือเป็นการหลบหนีเข้าเมืองทั้งหมดเลยทุกรูปเลยนะคะก็ต้องควบคุมพระทั้ง๖รูปที่ควบคุมตัวได้ไปศึกที่วัดบางฉลงนอกศึกกันเรียบร้อยนี่ก็ไปลงบันทึกประจำวันกันเอาไว้ที่ศพบางแก้วแล้วก็ต้องผลักดันกลับประเทศต่อไปยังเหลืออีก